สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ เป็นหวัด
เสียงเป็นหวัดหน่อยวันนี้ตาก ตากฝนเมื่อไหร่วันเนี่ยวันวันศุกร์
ตั้งแต่วันศุกร์ พี่หนุ่มเขาเดินกลับไง พี่ก็เดินกลับ เนี่ยเป็นจมูกปิดเลยเพราะว่า ใช่พี่ จะติดไหมอะ ทั้งสองข้าง โอ
หมอหรอกเขาฉีดยาพี่ทุกวันก็โอเคแล้ว
พี่คะดูดเสียงไม่ทัน

เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเดี๋ยว ตุ๊กแกวันนั้นก็มาวันนี้

คือเป็นเรื่องราวของสองแม่ลูกนะครับคุณผู้ชม
เขาไปเจอตุ๊กแก่ตัวหนึ่งเนี่ย

จับป้อนข้าวป้อนอาหารอย่างดีสุดท้ายแล้วเขาเริ่มผูกพันกันขึ้นมา เป็นสัตว์เลี้ยง
ไปเลยเหรอคะ อ่าเริ่มผูกพันแล้วก็เริ่มใช้มือเนี่ยจับเข้าไปจากตอนแรกที่กลัวนี่คุณลูกของ
ทันธนีนะฮะเขาได้มีการโพสต์ภาพลูกสาวพร้อมกับตุ๊กแกตัวหนึ่ง

บุข้อความนะครับบอกว่า หลายคืนก่อนเนี่ย
แม่เจอตุ๊กแกนอนหงายท้องอยู่ คิดว่าตายไปแล้วจึง จะนำไปฝัง ค่ะ จ้ะ
แต่ปรากฏว่าเห็นว่ามันหายใจอยู่จึงอดที่จะทำเอาเข้าบ้านไม่ได้นะฮะ

พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็พบว่ามันยังไม่ตาย
ก็เลยเริ่มป้อนน้ำแล้วก็ป้อนอาหารเม็ด
โดยใช้ที่คีบแทนการจับสัมผัสตัวโดยตรง
เนื่องจากตนเองกับลูกสาวนั้น
กลัวตุ๊กแก่ทั้งคู่ ดูหางสิ
เวลาเดินผ่านไปนะฮะความใกล้ชิดเนี่ยความผูกพันมันก็เกิดขึ้น
ตุ๊กแกเริ่มมีชื่อฮะหลังจากนั้น

ตัวมันคงนุ่มอะเนาะ ตัวมันคงนุ่มใช่ป่ะ ชื่อนุ่มนิ่ม

และในที่สุดตนเองและลูกสาวก็เริ่มจับตัวนุ่มนิ่มนะครับ
วันนี้นุ่มนิ่มลอกคราบแล้ว
ทำให้ดูอ่อนแรงหากลอกคราบเสร็จอาจจะแข็งแรงขึ้น
ก็คงถึงเวลาต้องลาจากกันนะฮะ
วันนี้เราสองคนได้แต่ดูแลตุ๊กแก่ตัวนี้ให้เต็มที่และดีที่สุด
เข้ามาแทน แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันอ่อนโยนจริงนะ

เพราะปกติตุ๊กแกมันจะแฝเราจะกลัวมันอะ
มันคงรู้เนอะว่าเขาช่วยชีวิตมันเนอะ

ไม่เพราะว่าสัตว์ทั้งหมดกลัวมดดำ

คือไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมดดำกลัวอะไรนะ
ถ้าลองจับตุ๊กแกจับงูได้นี่ก็ไม่รู้จะ

แต่มันเคยซื้อหมาให้คุณยาย

เขาบอกเขาพาแมวเข้าไปหาหมอไปฉีดยา
เพราะดีแมวตัวนี้หลงเข้ามาในบ้านเขา
เขาก็เลยให้ลูกน้องเขาจับแมวแต่เขาไม่จับเองแล้วเขากลัว

อีพี่หนุ่มมึงฟังสิอีพี่หนุ่มมึงฟังดิ แมว แมว กูพูดได้ เนี่ยว่ากลับบ้านผมก็ฟังเออมัน เออใช่ นางนางไล่ ส่งไลน์ทุกคน
ชมพู่กลับบ้าน เนี่ยมดดำคุณผู้ชม อะมาดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะต้อง ระวัง กันคือถ้าสมมติว่าใครไม่มาโดนใช่ไหม
พี่เดินออกจากห้องยังหันหลังไม่ได้ต้องหันหน้าออก

เอานะถึงพี่ไม่มาความก็ทราบถึงพี่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอคะ

ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะฮะเพราะว่ากำลังระบาด
แพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข

จากรายงานการเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกในปีนี้
สรุปยอดวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ
อัตราการป่วยและเสียชีวิตนั้นยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
มีผู้ป่วยถึง สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบ ราย เสียชีวิตไปแล้ว สี่สิบเอ็ด รายค่ะ
จึงขอความร่วมมือกันช่วยทำลายแหล่งเพาะพันธุยุงลายในบ้านและโรงเรียน
แล้วก็ชุมชนเพื่อป้องกันบุตรหลานจากโรคนี้
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า
อาการของผู้ป่วยไข้เลือดออกหลังจากได้รับเชื้อ ห้าถึงแปด วันเนี่ยนะคะ
จะมีอาการไข้สูงลอย อุณหภูมิ สามสิบแปดจุดห้า ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส
อันนี้สูงมากแล้วนะติดต่อกันเจ็ด สองถึงเจ็ดวันนะฮะ
อาการทั่วไปเนี่ยมันจะยากที่จะรู้เพราะว่ามันคล้ายเป็นหวัด
แต่มันไม่ไอไม่มีน้ำมูกหน้าแดงปวดศีรษะ
ทีนี้พอมีจุดเล็กแดงตามแขนขาลำตัวเนี่ยโอ้โหอันนี้ใช่ละ
และถ้าหากว่ามีเลือดกำเดาไหลแล้วก็อาเจียนเป็นเลือด
อุจจาระเป็นสีดำเนี่ยนะคะอันนี้คือหนักแล้วนะคะ
เพื่อรับการรักษาอย่างทันท่วงทีเพื่อลด
การเสียชีวิตคือเบื้องต้นเนี่ยต้องทำลายแหล่งน้ำก่อนที่เพาะพันยุง
นะฮะแล้วกัดตอนกลางวันนี้ก็มีโอกาสเป็นสูงด้วย
บางทีไประวังแต่ตอนกลางคืนคือยุงคือยุงลายเขาอยู่ตอนกลางวันอยู่แล้ว
ใช่แล้วบางทีไม่ทันนึกไงไปเข้ามุ้งไปปิดบ้าน
อยู่โรงเรียนด้วยบางทีไม่ได้ระวังแล้ว

น้ำแบบตามอะไรนะใต้กระถางอะ
ไอ้จานรองกระถางเนี่ยตัวดีเลย แอ่งน้ำอะไรอย่างนี้แหละ
ดีทั้งนั้นเลย โอ้ยเป็น สี่สิบเอ็ดลายไปแล้วปีนี้ น่ากลัวนะ
ปีเองป่วยถึงสองหมื่นกว่าคนเลยนะคะ เสียชีวิต
เสียชีวิต คือ คืออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมที่ชม ป่วยสองหมื่นหก
รายการอยู่นี่ด้วยความหวังดีจริงนะว่าอย่าแบบวัวหายแล้วล้อมคอก
ใช่ใช่ เนอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมีเหตุทีนึง
คุณก็ค่อยมาดูแลกันทีนึงไม่ได้ คือถ้าไม่มีเหตุ กัน
คุณก็ต้องป้องกันคนในบ้านคุณเอาไว้เลยนะฮะพวกแหล่งที่มาของน้ำ
นะครับหรือว่ากระถงกระถางน้ำเนี่ยคุณคว่ำทิ้งให้หมด
ที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ คุณไม่คุณรู้ไหมว่ามันมีกฎหมายนะกำจัดทิ้งซะ
ว่ากฎหมายว่าเรื่องราวของแหล่งน้ำที่ทำให้เกิดยุงลายเนี่ย
ติดคุกนะฮะ เออ ละเลยติดคุกนะตอนนี้เขากฎหมายเขามีอยู่ถ้าเราละเลย ไม่ไม่กำจัด
อย่างไอ้บ่อน้ำคำน้ำเน่าตามข้างถนนเนี่ย
ก็ต้องช่วยกัน ดูแล เออกรุงกทมก็ต้องดูแลคน เอาคนต่างจังหวัด ก ทมดิเหรอเออ
หรือว่าไม่มีเทศบาลที่ไหนไปทำเนี่ยก็ต้องร้องเข้ามา
นี่เบื้องต้นเลยอันนี้จะป้องกันได้เยอะที่สุด

ถ้าแบบว่าคล้ายเป็นหวัดไม่ใช่แค่เป็นหวัดน่ะ
แต่ว่า ถ้าลูก ลูกหลาน ไม่มี ไม่มีแล้วหน้าแดงปวดศีรษะบ่อยๆอะไรเนี่ยนะฮะ อ๋อ ถ้าไม่มีใช่ไหม แห้ง

คือถ้าเหมือนเป็นหวัดแล้วไปให้ยากินยาแก้หวัด
เนี่ยไม่ใช่ เออเป็นหวัดต้องมีน้ำมูก หาย ต้องคุณหมอเอง

หมอเองก็ต้องเช็คให้ละเอียดรอบครอบนะฮะ
เพราะมันก็เคยมีกรณี ที่แบบไปรักษาแล้วก็รักษาผิด

เพราะเป็นไข้หวัดเนี่ยเป็นไข้เลือดออกมันมีหลายแบบใช่ไหม
คือต้องตรวจให้ละเอียดหน่อยนะฮะ ครับ นี่ซีเรียสนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งอันเรื่องนี้ก็น่ากลัวมากๆเลยทีเดียว
เมื่อตอนเช้านะตอนหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย

ไหวไหม ไหวไหม ไหวนะเออไหวนะไหวไหวไหว
คุณหนุ่มคะแค่พี่ม้าเขาสะอึกนิด สะอึกนิดเดียว แต่แบบ

ถนนสายสุวรรณสอนเนี่ยนะคะซึ่งอยู่แถวอำเภอบางพลีจังหวัดนครนายกเนี่ยได้พบร่างนะฮะ

เป็นชิ้นส่วนครึ่งท่อนล่าง ตายแล้ว

และพบชิ้นส่วนนี้เนี่ยได้โดนลากถูลู่ถูกกังเนื้อหนังเนี่ย
เละเทะเปิดเปลืองจนเห็นกระดูกกันเลย
ก็ระบุได้ว่าเป็นเพศชาย
ส่วนอวัยวะช่วงล่างเนี่ยนะตั้งแต่ท่อนเอวลงไปเนี่ยแหลกเละไปหมดเลยทีเดียว
ไปพบนะว่าผ้าสีขาวเปื้อนเลือดเนี่ยตกอยู่ที่แถวบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ต้องไปหาความนะว่ามันคืออะไร
ข่าวคืบหน้าเนี่ยนะคะ ก็ไปพบสืบว่า
ก่อนหน้านี้ตอนตีสามนะฮะ
ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านนาเนี่ย
ช่วงถนนบ้านนากับป่าขละนะฮะ
ก็เป็นอำเภอตรงบ้านนาจังหวัดนครนายกตรงนี้แหละ
ซึ่งมันห่างจากที่เกิดเหตุอันนี้ด้วยนะ
ได้มีรถบรรทุกเนี่ยชนชายพิการคนหนึ่ง

เสียชีวิตนะในที่เกิดเหตุเนี่ย ไปพบร่างส่วนด้านบนจากเอวขึ้นไป
แล้วก็พบร่างอันนี้ขาดหายไปครึ่งหนึ่ง
ก็ชายพิการคนนี้เนี่ยมาทราบทีหลังว่าชื่อนายสัมพันธ์

เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าจากจุดที่เกิดเหตุบนถนนใหญ่อันเนี้ย
ก็จะมีรถบรรทุกที่สัญจรไปมาตลอดทั้งคืน
ผู้ตายเนี่ยก็คงจะนั่งวิวแชร์มาเนี่ยนะฮะอยู่บริเวณริมถนนด้วยนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิตเนี่ย
แล้วก็ร่างขาดเป็นสองท่อนเนี่ยนะ
จังหวะที่คาดว่ารถเนี่ยที่ผ่านมาอีกคันเนี่ย
ไม่เห็นชิ้นส่วนช่วงล่างของผู้ตาย
สาเหตุเพราะว่าพอรถมันชนแล้วมันก็กระชาก
จนกระทั่งร่างเนี่ยหลุดออกเป็นสองท่อน
ท่อนด้านบนเนี่ยก็อยู่ณที่เกิดเหตุ
แล้วก็ลากไอ้ส่วนท่อนด้านล่างเนี่ยยาวไปจนสามสิบกิโลเมตร ถึงไป

เขาบอกว่าเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากตรงบริเวณแถวนี้ จริงเหรอ?
เพราะว่ามันจะมีเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยชนคนเนี่ยนะที่เดินอยู่บนทางเท้าบ้างล่ะ
อยู่แถวบริเวณริมถนนแบบนี้นะ
เสียชีวิตเนี่ยนะในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยบ่อยครั้งมากเลยทีเดียว
ถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ยนะ
มันห่างไปนะจากจุดเกิดเหตุตั้งแปดสิบกิโลเมตรก็มี

ถูลู่ถูกังไปสามสิบกิโล คุณพระ

นครนายกกันใช่ไหมนี่คือเส้นที่ไปจากองคลักษ์ ไปจังหวัด ใช่ถูกต้อง
มันก็แบบว่าเป็นถนนแล้วก็เป็นดินเป็นดินไปเลย ใช่ แต่ว่า
แล้วก็คงจะแบบว่าถ่ายไอ้วิวแชร์มาอะไรอย่างนี้

บอกเลยอะไรเนี่ยงานศพที่เฮฮาที่สุด

ผู้สื่อข่าวก็รับแจ้งว่ามีงานบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
เตรียมจะเคลื่อนศพไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดสวนโมกบ้านปากน้ำที่นาป่าอำเภอเมืองที่เพชรบูรณ์นี่แหละนะฮะ
ที่น่าแปลกก็คือทางเจ้าภาพได้จัดหาวงดนตรีรถแห่มาเล่นดนตรีอย่างสนุกสนาน
ระหว่างนั้นวงดนตรีรถก็แห่บรรเลงเพลงอย่างคึกคืนเป็นลูกทุ่งหมอลำเพลงถังงัด บักแตงโม
กันยิ่งนักทำให้คลายความโศกเศร้าไปได้นะฮะนางนายนงรามนาย
นะฮะนายนงรำอายุห้าสิบห้าปีน้องชายผู้เสียชีวิตก็
เปิดเผยว่าพี่ชายเสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็แข็งแรงดีจนเมื่อวันที่ห้า
ถุนายนที่ผ่านมาอยู่ดีก็ปวดท้องอย่างแรงเมื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลก็พบว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือด
แพทย์ทำการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในที่สุดก็เสียชีวิตลงในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั่นเลย
ญาติญาติก็โอ้โหงงเลยนะฮะทำใจแทบไม่ได้เลยนำศพกลับมาประกอบพิธีศาสนาทางบ้าน
ทีนี้ก่อนที่พี่ชายจะเสียชีวิตมันสามเดือนเจ้าตัวเขาบังเอิญพูดเปลยขึ้นมาว่า
หากเสียชีวิตนะไม่อยากให้โศกเศร้านะอยากให้สนุกสนานนะคือพูดเล่นอะ แล้วก็ให้จ้างดนตรีมาเล่นด้วย
ตนกับญาติญาตินั้นจำได้ก็เลยทำตามที่เขาสั่งเสียไว้สามเดือนก่อนหน้านี้
ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการประดับหอลงศพตามปกติทั่วไปจะประดับตกแต่งด้วยผ้านะฮะ
กระดาษสีอะไรพวกนี้ของเขาเนี่ยแล้วเขาบอกว่าก็ทำลายการประดับโรงศพขอโทษค่ะ
ปกติทั่วไปที่เขาประดับตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำลายทิ้งเนี่ยสำหรับหอโลงศพของนายคำรณเนี่ยนะฮะ
ทำด้วยเก้าอี้สีเขียวสดใสประมาณ ยี่สิบ ตัว ประดับด้วยกระดาษสีทองอย่างสวยงามนี่ไง ตั้ง กันซ้อน กันไปมา เออ นั่นไงตั้งเป็นซ้อนอยู่นั่นไง
เพราะว่าพอหลังจากชาปนกิจแล้วไม่ทำลายเพราะปกติเขาทำด้วยดอกไม้เป็นดอกไม้ต้องต้องทิ้ง ถวายวัดไปเลย เป็นกุศลให้กับผู้ตายไปอีก แล้วนี่ก็เอาไปใช้งานต่อเออ
แต่นั่งดีนะเขาจะหักเก้าอี้แบบนี้ ถ้า
อ้วนไม่ได้นะคนอ้วน ถ้าเอาไว้กลางแดดที่มันเปราะ ถ้าเก็บไว้กลางแดด ใช่

ไม่ต้องใส่ชุดไม่ต้องอะไรจะได้ไม่ต้องเป็นภาระ ก็นี่ไงแม่

อ๋อบอกไว้เลย มีคอนเสิร์ตทุกคืน แล้วนางก็ให้ใส่สีสีไป

แบบ ตอนพ่อดมก็ต้องเป็นสีสี อ่าพ่อดมขอสีชมพู
เราก็พูดไว้เลยเขาจะได้ไม่ต้องลำบาก
ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วคุณ แต่เราบริจาค
สุวรรณีสุคนธา แต่เราบริจาคหมดแล้วอะเราไม่ต้องทำเรารอให้เขาทำ
ครูใหญ่ไปทีเดียว บริจาคหมดเลยทุกอย่างสิ่ง ไม่รู้ตายเมื่อไหร่ถ้าอีกนานตายนี่ พี่พี่บริจาค
แย่ไม่รู้เขาจะเอาเปล่าดิ เละไปหมด อุ้ยถ้าถ้า แต่ถ้าแก่เขาก็ผมไม่น่าจะเอาแล้วนะ เหมือนหมดอายุอะ ใช่ถ้ามันยับเยินมาก จริงค่ะขอบคุณมาก ไม่รู้อาจจะตายอายุเก้าสิบ มันต้องถึงขนาดไหน มันจะแต่เหรองั้นเขาก็ไม่เอาไปเป็นครูใหญ่ ไม่พี่ถ้าหมายถึงว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่า
อย่างอวัยวะเนี่ยเราแก่ขนาดนี้
มันคงไม่ใช้อะไรไม่ได้แล้วมั้งตับไตไส้พุงแก้วตรงแก้วตาเราไม่
ไม่ก็ให้เอาเข้าไปดูเองว่าไอ้นี่อยู่ตรงไหน

แต่จริงแล้วเนี่ยงานศพเนี่ยนะมีตั้งแต่สมัย
ตั้งหลายเรื่องราชการที่สี่หรืออะไร

เพราะว่าสำหรับคนไทยเนี่ยการตายก็คือการละจากโลกนี้

อย่างแบบว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าลำขั้นสวด

พี่คะ เดี๋ยวก่อน
พอพอพอพอวันวันเผาเขาก็จะมีโขนหน้าไฟ

แต่สวดขั้นโชว์ไม่เคยเห็น

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบบว่าลำโชว์แบบว่า
เผาตัวเองลงไปจะโดนตัวเองอาจจะโดนเผาไง
หนีไปเลย แล้วก็บิน นี่หรอคะที่เป็นอะไรนะที่ที่กินเหล้า
อะ เมลีป่ะคะ ใช่ไหมคะ เมลีพรสเมลี
พระรถเมรีนางเมรี รถเมรีก็อีกเรื่องหนึ่งเขาไม่ได้เอามาเล่น
อันนี้พระสุทนมโนลาที่มโนลาที่บินได้
เป็นการกินนาลีที่ครึ่งคนครึ่งนก
ใช่ถูกนะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี

จะบอกอย่างนี้เลย ใช่ สังขละสังขละ ไหนดูซิ
ในอำเภอสังขบุรีพร้อมกับนายสมชาย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่
เขาก็ได้แบบว่ามาร่วมกันทำกิจกรรมทำความสะอาด
คลองแล้วก็ลำทานสาธารณะนะตามโครงการคลองสวยน้ำใส
ประจำปีเนี่ยของปีนี้นะคะก็จะทำกันอยู่ทุกๆปีเนี่ย
ในนี้การเดินทางเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวนี้
ก็เลยมีความยากลำบากมากพอสมควรเหมือนกันนะ

มากเลยจำนวนอยู่ประมาณสักสิบต้นได้นะฮะ แต่ว่าเขาปลูกกระจัดกระจายนะ มุมกล้องก็เหลือลาย
ไม่ได้แบบว่าไปเรียงเริงอะไรอย่างนี้กระจัดกระจายไปมานู่นนี่นั่นต่างนา
อยู่ในพื้นที่ประมาณห้าไร่หนึ่ง ต้นเนี่ยสองคนโอบ สองสาม คนโอบนะ โอ้โห สามคนแล้วเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
ก็เป็นต้นที่แบบว่าในทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยจะมีจำนวนผลทุเรียนเนี่ยประมาณสิบกว่าลูกกันเลยทีเดียว
นายหยีซองเจงเขาบอกบอกว่า ชาแล้ว ทุเรียนต้นนี้เนี่ยเป็นต้นพันธุ์ที่ปลูกโดยพ่อของเขาเองเนี่ยนะคะ ชาวไทย
ซึ่งอายุเนี่ยกว่าร้อยปีเลยทีเดียวนะโอ้โหยืนต้นนานมากนะ ใช่ ร้อยปีแล้ว โอ้โห
ตนเนี่ยนะได้โตมาพร้อมกับทุเรียนนี่เลยทีเดียวนะคือคือเกิดมาก็เห็นแล้วแหละ
ว่ามีต้นทุเรียนเนี่ยนะพร้อมระบุว่าเมื่อเวลาทุเรียนออกผลทีเนี่ยนะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยมากถึงนะ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูกกันเลยทีเดียว ต่อหนึ่งต้น
ไม่ทั้งหมดทั้งหมดจริงสามร้อยสี่ร้อยลูกเลยน่ะแล้วเวลามันจะสุกเนี้ยมันก็จะมีลูกสีแดงอ่ะ
นะรสชาตินี้ต้องบอกเลยว่าหวานมัน เนื้อหนาเม็ดเล็ก เลยทีเดียวพูดเรากับอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยที่มาปลูกทุเรียนตรงซอกเขาอะไรแถวบริเวณเนี้ยเรื่องก็คือว่านะคะ
อดีตบ้านเสน่ผ่องเนี่ยเขาเนี่ยนิยมเลี้ยงควายเนี่ยพอเวลาเราไปปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นทุลงทุเรียน
ควายมันก็มาแบบว่าวุ่นวายอะกับต้นทุเรียนเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยรำคาญ เออ
ทุเรียนไม่โตสักทีเขาก็เลยแอบมาปลูกตรงซอกนี้ เพราะว่าควายเนี่ยมันก็จะไม่สามารถปีนมาได้ อ๋อไปกินวงกินใบ
หวานมันอร่อยเนื้อหนา นะ เขาบอกอนาคตเนี่ยหากมีการส่งเสริมเนี่ยคิดว่าจะเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะอืม พันธุ์อะไร
แล้วก็ตนเนี่ยก็ได้ทำการมอบหมายเนี่ยให้เกษตรอำเภอสังขละบุรีเนี่ยนะคะ

แล้วก็มาขยายพันธุ์เพื่อที่จะส่งเสริมทำให้เกิด

เพื่อที่จะเป็นการจำหน่ายแล้วก็อนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนอันนี้ไว้

ทุเรียนพันธุ์นี้ชื่อว่าเสน่หพอง

คือเจ้าของปัจจุบันเนี่ยเจ้าของทุเรียนอันนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว

คือตัวพ่อของพ่อของเขาเนี่ยปลูกมาเพราะรุ่น
พ่อ เป็นร้อยปี ร้อยก็ต้องเป็นร้อยปีสิ
ตอนที่คุณตาเจ้าของปัจจุบันนี้
เขาบอกตอนเขาหนุ่มเขาก็จะเอาลงเรือ

เอาไปขายในตัวเมืองตัวจังหวัดอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะบอกว่าทุเรียนเขาเนี่ยอร่อยเด็ดมากหลัง
จากนั้นก็เริ่มหายไปเพราะว่าแก่แก่

ก็เลยเก็บตัวอยู่นั้นแกก็คือปีนไม่ไหวแล้วก็ปล่อยไว้อะไรอย่างนี้
เขาบอกเซียนหวยจ้างกลองยาวไปลำแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนนี่ เจ้าแม่อีกแล้ว
นี่ฮะที่บริเวณหน้าศาลเจ้าแม่ย่าจำปาทองหมู่บ้านคลองม่วงหมู่สิบเอ็ดตำบลลาดตะเคียน
อำเภอกบินบุรี

บุรีนะฮะ เขาบอกชาวบ้านเนี่ยนะที่เคยได้เลขเด็ดถูกหวยงวดที่แล้วเลขเด็ด เป็นไง
ทั้งบนทั้งล่างไม่ได้นะเลขเด็ดทั้งบนทั้งล่างไม่มี ต้องเป็นลอตเตอรี่ไม่มีบนล่าง ต้องเป็นเลขแบบเออสองตัวหรืออะไร เออมาพูดอะไรบนล่าง
นะฮะ เป็นคนดีนะแกนี่นะ เขาบอกว่าเขาบอกถูกติดต่อกันหลายงวดนะถือเลิก

ว่าจ้างคณะกลองยาวไปบรรเลงเพลงเถิดเทิงแก้บนแล้วก็รำแก้บนถวาย

บอกสนุกสนานกันมากนะฮะหลังถูกเลขเด็ดกันยกอำเภอ

นะ เออ เออ เจ้ามือก็เจ๊งเลย

ก็มีการนำแป้งฝุ่นไป โรย ไปลูบขอเลขเด็ดก่อนวันหวยออกพอกันเลยพวกแกนี่
เช่นเคยนะครับก็เรียกว่ามีแผงหวย

นี่นี่นี่ขาวจั๊วไม่เห็น โอ้เห็นนะนี่นี่นี่
อีกแล้ว แล้วแต่คราวที่แล้วเห็นจริงคราวแล้วสี่ไง

มันเห็นอะมันเห็นสามสี่ตัวไอ้หนุ่มอะ

ใช่หรอก สี่หนึ่ง ไปดูกันยังไงดูเป็นอะ

ไว้ละไว้ละนี่ไง

จากเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะหลายครั้งก็บอกว่า

แล้วก็นำไปซื้อรางวัลถูกรางวัลนะฮะก็เลยไปแก้บน

มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็บ่นไปบอกว่า
ขอให้มีโชคมีราบได้เลขเด็ด

เจ้าแม่ตะเคียนชื่นชอบนั้นมาแก้บน

ตนก็เลยได้มีการว่าจ้างกลองยาวมาบันเลงนะฮะ

ซึ่งมีบรรดาคอหวยนะ ครับที่ รู้จักกันท่าทางจะมัน

สีสันกันด้วยนี่นะฮะ

จะแก้บนให้เจ้าแม่อีกอย่างยิ่งใหญ่เลยคราวนี้

วันหลังมาจ้างฉันก็ได้นะไม่ต้องงานศพอย่างเดียวนะ

ถูกหวยนี้ถูกหวยน่าจะถูกหวย

จะไปส่งที่สนามบิน ไม่ได้ อุ้ย
จริงเหรอพี่ไปงั้นเลยเหรอพี่ทิ้งงานเลยเหรอ อุ้ย

ไม่ได้พูดอะไรเลย พี่มาทิ้ง

มีอะไรเลยพวกแก่นี้ทำไมมึง

แอนจี้แน่ เออมีอะไรไหม เออเออเออทิ้งงานว่ะทิ้งงานนะ
ช่วงหน้ายาย่าเขาพูดแล้วว่าเขาพร้อมแต่ง แล้วด้วยขึ้นเครื่อง

พูดเลยเหรอ ไม่หรอกขนาดนั้นเลยเหรอ

ยาย่าไหมยาย่า ยาย่าก่อนเชิญเชิญ อยากรู้

ว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วเขาเปิดเผยแล้ว ไม่ต้องคิด

แต่เนื้อต้องตัวกันเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว

โอเคไหม โอเคค่ะพี่
ตอนนี้เนี่ยเราต้องถามอย่างนี้ว่า

แม่แก้วนี่ของณเดชน์แม่ปลานี่ของยาย่า

แบบว่าแฟนคลับเขาก็แบบว่าจิกหมอนกันเลยนะ
จับตาดูซิว่าข่าวนี้มันจะเป็นแบบว่าไปถึงไหน
จะแต่งงาน อายุ ขนาดไหนใช่
ก็ได้แล้วนี่เนอะ ได้แล้วสิอุ้ยเรียนจบกันมาหลายปีแล้วนี่ ได้ไหม
เออโอเคแต่เดี๋ยวนี้มันสุกงอมยังล่ะ ก็ อยู่ตรงนั้น นะฮะ อะทางเราก็ไม่รู้
ล่าสุดเนี่ยสาวยายาก็ได้ออกมาเปิดใจ
ถึงเรื่องนี้เลยฟังนะ หาที่ตนเนี่ย ฟังค่ะ
ให้สัมภาษณ์เรื่อง plan แต่งงานเนี่ยที่ไปทริปด้วยกันครั้งนี้เนี่ยแม่แก้วก็ไม่ได้พูดอะไรน่าจะปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกๆนะให้เขาแบบว่าพูดกันมากกว่านะฮะ ทั้งแม่หนูแม่แก้วเนี่ยก็ไม่เคยถามเรื่องนี้เนี่ยให้เราต้องตัดสินใจกันเอง นะคะส่วนเรื่องที่จะเพิ่งไปทำงาน เนี่ยจ้ะจ้ะ เวลาตอบก็เป็นอย่างเงี้ย เฉไปเฉมาเนี่ยก็จะถามบอกว่าจะแต่งไหมเฉไปไหนจะไปทำบุญพม่าทั้ง ก็นี่ไงตอบว่าอะไรจะ อะแล้วที่เราจั่วหัวว่าเขา say yes ล่ะคะ
ล่ะ เอาเราจั่วของเราเองเขาไม่ได้ จั่วกับเราด้วย แอน จี้ หลอกพี่นี่ อืม ก็นี่ไงก็นี่ไง นี่เอางี้สาวยาย่าก็เผยว่าตนมีเวลาว่างก็เลยชวนแม่แก้วแม่เกืออะไรนี่ไป ทำ เออก็เขาเป็นแบบว่า ตกลงยังไงคุณแอง จี้ ไม่น่าเหมือนกัน หมดเลยสามคน มาถึงแม่ณเดชน์กับแม่ยาย่าไม่น่าเหมือนกัน อ้าว หมอเดียวกันเอ้ยไม่มั้ง ถือโอกาสได้ไปเที่ยวแล้วก็ไหว้พระไปขอพร มันตอบเป็นเรื่องนั้นได้ไงวะ
แล้วแม่ปลาเขาก็เทคแคร์ณเดชน์ดีนะ

ก็เกือบจะนั่งใกล้แล้วเดินตามไป

ส่วนที่มาแซวตนว่าเป็นลูกเป็นลูกรักของแม่แก้วเนี่ย
นี่แล้วเพราะว่าลงรูปหนูเยอะมาก

อ่า คุณเหนื่อยที่จะต่อล้อต่อเถียง
แล้วก็รายได้พอแล้วนะฮะ คืออย่างนี้ คือพอมีโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
ของคุณตูนบอดี้สแลมที่จะมีการจัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยครั้งนี้เนี่ยจะเตรียมไปวิ่งที่ภาคอีสาน
เพื่อเชิญชวนคนที่สนใจนำเงินไปบริจาค

แล้วก็เชิญให้ทุกคนนั้นมาร่วมบริจาคได้นะครับ
แต่ถ้าว่าเนี่ยมันเกิดดราม่าขึ้นมานะครับ
เมื่อมีหลายคอมเมนต์ติติงบอกว่า
งานแบบนี้เนี่ยเป็นการเรียรายเงินจากคนจน
แล้วก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องและยั่งยืนนะครับ
ล่าสุดนะฮะคุณตูนบอดี้แลมเนี่ยได้มีการออกมาเปิดใจเรื่องนี้
ผ่านอินสตาแกรมด้วยถ้อยคำง่ายๆบอกว่า
ตนเองนั้นมีอาชีพและมีรายได้มากพอ
ที่จะเลี้ยงดูความฝันของตัวเองและครอบครัว

สิ่งที่ตนตั้งใจทำตลอด สองสาม ปีนี้
เกิดจากความสนุกและความสุข

ก็ถือว่าตนได้ตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดไม่มากก็น้อย
หากใช่แค่พร่ำบ่นและด่าทอพอเถอะครับ
หากเจตนาของทุกคนคือการทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนี่นะฮะ
คุณตูนเขาก็มาตอบแบบนี้ เคยมีคนไปไปด่าเขาว่า อะไรวะวิ่งขอทาน

บางทีคนที่ไปด่าเขาก็ต้องเข้าใจด้วยว่า
บางครั้งที่เขาทำเนี่ยผมว่ามันเพื่อประโยชน์นะ

บาทหนึ่งก็ได้อะบาทสองบาทอย่างน้อยก็ได้ร่วมกันทำบุญ
แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้บาทสองบาทนั้น
อาจจะเป็นบาทที่ทำให้คนจนคนนั้นเนี่ย
ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือของโรงพยาบาลที่เขาได้บริจาคไป่ใช
นึกออกไหมฮะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
พวกอุปกรณ์การรักษาต่าง
อยู่โรงพยาบาลอาจจะเป็นประโยชน์
สำหรับอีกหลายๆคน รวมถึงตัวคนที่บริจาคเองด้วย
อาจวันหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้นี่เราเจ็บไข้ได้ป่วย
อาจต้องไปนอนโรงพยาบาลที่คุณตูนเนี่ยเขาช่วยกันวิ่งและหาเงินมาซื้อเครื่องมือแพทย์
ไม่อาจจะเป็นอาจจะคนในครอบครัวก็ได้ญาติ ใช่

บางครั้งแบบเขาไม่ได้มาบอกคุณต้องบริจาคห้าบาทสิบบาทร้อยบาท
เท่าไหร่ ก็ได้ ไม่มีก็ไม่ต้องให้เท่านั้นเอง แล้วแต่ศรัทธา

ไม่เห็นด้วยก็ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องพูด
ฉันก็ไม่เข้าใจว่าจะพูดอย่างนี้คิดมาได้ยังไง
โหดมากอะเข้าไปอ่านแล้วแบบอุ้ย

ส่วนไอ้ที่เขาไปดูฟุตบอล

ก็ไปบริจาคสิ
เขาไม่ได้จับบริจาคเขาไม่ได้บริจาคเงิน
แต่เขาบริจาคในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ใช่

รู้ไหมว่าคุณตูนเนี่ยออกคอนเสิร์ตครั้งละเท่าไหร่
แล้วการที่คุณตูนไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเพื่อมาวิ่ง

โอ้โหผมบอกเลยว่ามันมันเยอะมากต่อหนึ่งคอนเสิร์ตคุณตูน
แล้วคุณคิดดูดิว่าในระยะเวลาที่คุณตูนต้องเตรียมงานหรือไปวิ่งเนี่ย

ดูเจตนาและการกระทำของเขา

แค่นั้น เออมาสั้นๆนะ หยาบนิดๆนะจบแล้วแหมสละสลวยมาตั้งนาน นะโอเค
เราก็จะพยายามแบบเชื่อม ต่อ ให้มัน ไม่ หรอกพอดีไปไม่ได้
เป็นหวัดขี้เกียจพูดแล้วเอาง่ายในภาษาชาว

มึงก็พูดมาซะยาวแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมที่กำลังกินข้าวหรือกินไปแล้วหรือกำลังจะกินเรามีของอร่อย

อ้าวคุณผู้ชมฮะ เรื่อง ต่อไปไปดูเรื่องของการใช้ชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตในปัจจุบันกันบ้าง มาดูมา ดู
โดยเฉพาะเรื่องราวของความสะดวกสบายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาอยากได้อะไร อยากกินอะไร อยากส่งเอกสารไปที่ไหน
ก็ใช้แค่ปลายนิ้วกดมือถือ สั่งงานผ่านผู้ช่วยเบอร์หนึ่งในใจคนกรุงเทพอย่างไลน์ แมนนี่นะฮะ Yeah. นี่
ที่มีร้านมากที่สุดกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ร้านนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเท่านี้คุณก็จบภารกิจทุกอย่างแบบสบาย
จริงค่ะจริงค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะทางไลน์แมนเนี่ยเขาก็ได้มอบความสะดวกสบายให้กับพวกเรามาถึง สาม ปีแล้ว
สายอาหารหวานอาหารญี่ปุ่นอาหารฟิวชั่นอาหารไทยและอาหารแซ่บถูกใจแน่นอนดู
ดูดูดูดู นี่นะฮะ
นี่ผมส่งผมส่งผมสั่งไปแล้ว อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเมนูสุดพิเศษจริง ๆ นะครับ
นี่นะฮะ ฝั่งนู้นเลย ไปดูฝั่งนู้นเลย ไม่ว่าจะเป็นชาอูหลงใส่นมแล้วก็ไข่มุกนะฮะ ราดท็อปปิ้ง นี่ นี่เพียบเลยนี่นี่
ไหมนี่นี่ ดูหน่อยค่ะ
ลังฮิตเลยคุณแม่ นะฮะ
มีข้าวหน้าปูดองอันยองจากร้านปูดองอันยอง
แล้วก็ยังมีไก่ย่างลุยป่า จากร้านนิตยาไก่ย่างช้าๆหน่อย

จะบอกว่าเมนูพิเศษสำหรับสั่งได้ที่ ไลน์ แมน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ
จัดส่งเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น อุ๊ย กินกันใหญ่เลย ต่อรอบนะคะ ยี่สิบเก้า บาทต่อรอบ มีอะไรบ้าง เออ
แล้วก็ถือว่าราคาถูกมากยิ่งถ้ามีงานจัดเลี้ยง คุ้มสั่งแล้วคุ้ม
เพราะว่าสั่งได้จากหลายที่เนาะก็มารวมในปาร์ตี้เลย
นั่นกินเป็น มี สามสิบ ดีลเนี่ยนะคะ ถือว่าเยอะมาก ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ที่ขึ้นมานะฮะนี่นะคะที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน
หรือติดตามทาง Facebook Line Man งานนี้รอมาได้แล้วนะคะรอ นี่ อะไรอะ
เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ รีบเลยนะคะคุณ คุณหนุ่มคะ จิ้มแจ่วเลยนะคะ มันเย็น
ต้องกินผักค่ะคนคนสวยๆไม่ต้องกินน้ำพริกกับผัก เพิ่งส่งมายังยังร้อนอยู่เลยอะ นี่มีสปาเกตตี้
ราะเราอยู่ถนนสามชั่วโมงนี่เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าอร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก ราชาคอหมูย่าง อร่อยจริง เออใช่ใช่ใช่

อันนี้มีพริก อันนี้มีพริกอันนี้ไม่มีพริก

ไหมคะ เห็น ทุกคนอึ้งไป เป็นคนอื่นทำนะด่าด่าคนอื่นแล้วเนี่ย โดน ใช่ ถ้าไม่หนูกับพี่หนุ่มทำมันโดนด่าละ หมายถึงพี่ม้าจะด่าเธอ อุ้ยคุกกิ้งผักสดอะรสอะ ไหนไหน เฮ้ยผมชอบ

ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่คุณแม่มาไปกินกับแฟนเนี่ยเขาสั่งได้ไหมพี่หนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวไก่นกของคุณโก้ สั่งได้ สั่งได้ มีไลน์แมนได้ มีฮะ ได้ไหมฮะ ส้มตำร้าน ตรงนั้นอะไรคุณหนุ่มส้มส้มตำ
นี่ย่างไก่ย่างคุณแม่ อ๋อ ไก่ดูดีอะ เรา เราพวกเราช็อตแล้วค่ะ เราทำรายการต่อไม่ได้ อันนี้ปูอัน โอ้เลิศอะคุณแม่อันนี้หนูโหวตสูตรนี้เลยค่ะ ชาไข่มุกเนี่ย ใช่ค่ะท็อปปิ้งข้างบน แล้วใส่ป๊อปคอร์นเงี้ยเหรอ อุ้ยเดี๋ยว ระหว่างอ่านข่าวเธอ ไหนยังหยิบ

ว่าภาพสวยที่แบบเจริญหูเจริญตา
และยิ่งกินหนักไปกว่าเดิม นั่นก็คือนัทฮะ นัท ไหนรู้ไหม ฮะ คือ เกลียด เกลียด กรรชัยอะมันทิ้งแล้วอะ
หนุ่มต่อยมาในนัทศักดาทร เห็นไหมยังไงล่ะ ยังไงล่ะคุณ โอ้ยกี่กี่แพ็คเนี่ย นี่เป็นภาพล่าสุดเลยนะเมื่อวันที่ ยืนคู่ไปเลยแองจี้
คู่ไปเลย คุณเอ้ย ทริปนี้เนี่ยนะคะเขาก็ไปแบบว่านุ่งสั้นเล่น เป็น
น้ำกันเลยทีเดียวนะคะแบบชิลๆนะ เอออันนี้ก็เป็นแบบว่า ก็ เออสปีโดก็เป็นชุดว่ายน้ำอะไม่ผิดหรอก อะ ก็ อ่า บ็อก เซอร์ ไม่ไม่อันนั้นก็เป็นนี่มันเกินสั้นแล้วคุณแม่สปี โดเลย คุณเห็นผู้ชายชอบใส่เหมือนเกงบอลอะ เรียกอะไร อะ ไม่ ค่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
กางเกงว่ายน้ำแบบใหม่อย่างนี้ไง ก็เนี่ยเป็นไง กางเกงว่ายน้ำแบบ ใหม่ โอ้ บัก แตงโม โอ้ โอ้ ระบักส้มโอ อ๋อเหรอฮะ ไม่ไม่เกินไม่เกินเจ็ดโน้ต เดี๋ยวก็โดนจับหรอก คืออย่างนี้ต้องบอกว่า ซิกพงซิ
แพคนี่แบบว่า ล่ำมากอะกล้ามล่ำมาก ชัดเจนมาก หุ่นดีขนาดเป็นคนตัวไม่สูงมากแต่ว่าหุ่นแบบกล้าม
ชัดมาก สาวแท้สาวเทียมนี่แบบว่าน้ำลายยืดหอยไหล
กัน จะเข้า
ตัวผอมๆบางๆนะตอนเป็น เอ เอฟ เนาะ มี วินัย อืม เดี๋ยวนี้ไม่มีใคร สนใจผู้หญิง ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะ ไม่มีการ ก็เขาแบบว่านั่นไงไป แบบว่าบิวร่างไงเออ เออ อืม อ๋อสุดเหรอหาย ไปไหนเนี่ย
สื่อไม่มีการลงปกไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่แบบนี้คนสนใจ ผู้หญิงก็ชอบดูผู้ชายก็ชอบ อืม อะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คุณมอริสเคใครๆก็ ฮะ สบายใจไหมสบายตา อือหือ ใช้ได้เลย
ทราบคุณมอริสเคเนี่ยคือเป็นลูกครึ่งแล้วก็คุณมอริสเคได้รับ
การดูแลเหมือนคือมีพ่อแม่

อนเด็กเนี่ยนะคะก็มีพ่อแม่อุปถัมภ์มาตลอดชีวิตเลยเขาก็บอกว่า
เขาอยากจะได้เจอผู้ให้กำเนิดเพราะตลอดชีวิต ห้าสิบ ปีที่
ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยเจอและไม่เคยพูดคุยเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก
จะได้คุยกับคนที่คาดว่าคือพ่อแท้ๆของเขาเรื่องเป็นอย่างนี้นะคะคือว่าตลอดทั้งวันที่เขาเฝ้ารอเนี่ยไม่ได้รับการติดต่อ
มาเลยแต่ตนก็ไม่ได้ยอมแพ้เพราะรอมาทั้งชีวิตเขาบอกว่าจะรออีกหน่อยก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะป๊อปพรอนข้างบน

ฝังใจมาตั้งแต่เด็กว่าพ่อแม่เนี่ยคือใคร เพราะว่ามีคนอุปการะเลี้ยงดูคุณมอริสเนี่ยตั้งแต่เด็กนะคะจน

กับแม่ทีนี้แม่เนี่ยก็ไม่ได้อยากตอบอะไร
แล้วบอกตัวเองแต่เพียงว่าพ่อเนี่ย
ชื่อโรเบิร์ต แล้วก็แม่ก็เสียชีวิตจากคุณมอริสเคไป โดยที่คุณมอริสเคได้เปิดเผยถึงวิธีตามหาพ่อว่าที่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยจะมีการนำ
เอ็น เอ ไปฝากธนาคารเหมือนเป็นองค์กรกลาง ซึ่งจะ

ของคนที่อยากตามหาไปขอเทียบว่ามี ดี เอ็น เอ ของใครที่ตรงกันบ้าง

ได้พบหน้าพ่อผู้ให้กำเนิดแน่ๆ

นั้นใกล้จะเป็นจริงโอ้ถ้าเป็นแบบตอนเราเด็กไม่มีเลยนะองค์การอย่างเงี้ยองค์กรอย่างเงี้ยเนาะมาฝาก ดี เอ็น เอ
ไม่รู้จักเลยเออเพิ่งมาไม่กี่สิบปี สมัยก่อนต้องไปตามนี่ไงนี่มันดีอย่างหนึ่งมันมี Google อะหนังเรื่องอะไร
ที่เป็นคนอินเดีย แล้ว ก็หาย ไปอะ แล้วก็ไปตามเอาใน Google นะหาหาจนเจอนะโอ้โหเก่งจริงๆเลย อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็เจอ เอออ้าว ก็ให้ กำลัง ใจคุณมอริสเค นะคะไหนอะใส่ป๊อปน่ะ อ้าวโอเคเวลา หมดแล้วนะฮะฮะ อย่าลืมนะคะสั่งฟรีไลน์แมนค่ะ อยากทานอะไรก็สั่งไลน์แมนได้เลยนะฮะ โหลด